มาดูเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่นครสวรรค์
เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วเป็นประเด็นที่สังคมสนใจมากจริง
เราก็ตามเรื่องให้ต่อคือเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากในเพจ
ทนายคลายทุกข์ของทนายเดชากิติวิทยานันท์
นายบอกว่าเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ
ในเพจเฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์เนี่ยเขาบอกว่า
เขาได้รับการร้องเรียนจากตำรวจน้ำดีนายหนึ่ง
เมื่อห้าสิงหาคมมีตำรวจในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
จับผู้ต้องหาคดียาเสพติดสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งเขาเป็นสามีภรรยากัน
เอาตัวไปโรงพัก แล้วตำรวจเรียกเงินผู้ต้องหาหนึ่งล้านบาท
ผู้ต้องหายอมนะคะยอมจ่ายล้านหนึ่ง
แต่อยู่ดีมีนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกนายหนึ่ง
บอกว่าไม่ยอมล้านหนึ่งไม่เอาขอสองล้าน
ผู้ต้องหาเขาขัดขืนก็เอาถุงดำมาค่ะ
คลุมหัวผู้ต้องหาผู้ชายอะจนเขาขาดอากาศเสียชีวิต
ครับ หลังจากนั้นเอาศพไปส่งโรงพยาบาล
บังคับลูกน้องให้บอกหมอว่าผู้ต้องหาเสพยาเสพติดเกินขนาดจนช็อกตาย
แล้วก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาผู้หญิงไปก็คือภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องพูดอะไรนะแลกกับอิสรภาพนะ
กับการไม่ถูกดำเนินคดียาเสพติดนะ ทีนี้ค่ะ
ตำรวจชุดจับกลุ่มที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเขาทนไม่ไหว
อืมว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นก็เลยร้องเรียนไปที่ทนายคลายทุกข์
แล้วก็ไปให้ข้อมูลกับทางทนายเดชา
อันนี้คือประเด็นเริ่มต้นเรื่องนะคะ ทนายเดชาก็เลยบอกว่ารับไม่ได้อะ
ถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้จริงๆมันเป็นเรื่องเลวร้ายมากในกระบวนการยุติธรรมนะ
คือผู้ร้องเรียนเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะพันธุ์ตำรวจเอกคนนี้
เรียกพ่อของคนตายมาเคลียร์ วางเงินห้าล้านบาท
เพื่อให้จบเรื่อง ซึ่งก็รู้ชื่อผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
จากเหตุการณ์เนี้ยคือนายจิระพงศ์หรือมาวิน
อายุยี่สิบสี่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาจัดงานศพไปแล้ว
ช่วงวันที่หกถึงเก้าสิงหาคม ส่วนแฟนสาวชื่อว่าเฟิร์นนี่นะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจภูทรภาคหกมีคำสั่งย้ายด่วนค่ะ
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคหกแทน
และให้ขาดจากตำแหน่งเดิมและอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงค่ะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เร่งให้ตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะ
เพราะถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยโอ้โหมันเป็นการสร้างความเสียหายที่รุนแรงมากนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากพ่อของผู้เสียชีวิต
แต่พ่อของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลตรงกันข้ามกัน
กับทางเพจทนายคลายทุกข์เลยคุณผู้ชม
ข้อมูลคือแบบคนละเรื่องกันเลยอะ

เป็นอดีตทหารนะคะก็เป็นทหารนอกราชการ

จริงแล้วตำรวจช่วยเหลือนะ
เอาตัวลูกชายพ่อไปส่งโรงพยาบาลไปเอ็กซาเรย์ปอด
ปรากฏว่ามีฝ้าในปอดส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
แพทย์บอกว่าลูกชายพ่อเนี่ยอาการไม่ตอบสนองแล้ว
เพราะว่าลูกชายพ่อมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจเป็นเบาหวาน
เหนื่อยง่ายแล้วก็อ้วนด้วยครับพ่อให้ข้อมูลตรงกันข้ามกันแบบนี้
คือพ่อบอกว่าผู้กำกับคนนี้ ตำรวจคนนี้ยังนั่งร้องไห้อยู่กับพ่อเลย
ลูกชายพ่อเสียชีวิตน่ะเขาให้ข้อมูลแบบนี้เลยนะคะ
คือตรงกันข้ามกันเลย ทีนี้ค่ะพันตำรวจเอกธิติสันนะคะ
หรือผู้กำกับโจ้นะที่ตอนนี้ถูกสั่งย้ายไปนะคะแล้วก็ตั้งกรรมการสอบเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงเนี่ย ครับ
ก็ตอบผ่านไลน์มาสั้นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าไม่เคยเรียกขอเงินจากใคร มีแต่ให้ ตอนนี้ตัวเองโดนเลื่อยขาเก้าอี้ นี่ค่ะ อืม
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันยาวขยายผลกันยาวค่ะล่าสุดวันนี้เนี่ยค่ะ
ชุดสอบสวนเจรตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะไปที่บ้านผู้เสียชีวิต
ที่ตำบลตาคลีอำเภอตาคลี สอบปากคำทั้งสามคนเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งแฟนของผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่บอกว่านักข่าวสังเกตการณ์ข้างนอกเท่านั้นนะไม่ให้เข้ามาไม่ให้ฟังด้วยนะคะ
เท่าที่เห็นแม่กับแฟนสาวเนี่ยเขาเครียดเลยนะ ครับ เนี่ยค่ะ สอบปากคำแบบสองชั่วโมงกว่านะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบเพิ่มที่สำนักงานเทศบาลเมืองตาคลีด้วย แต่พ่อไม่ได้เดินทางไปด้วยก็มีแต่แม่และแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
พลตำรวจรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
ก็เปิดเผยหลัง video conference กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางนักข่าวแบบนี้
บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงควบคู่กับชุดเจรตำรวจเรียกหัวหน้าชุด
และเจ้าหน้าที่ชุดปรับปรามยาเสพติดสพมนครสวรรค์สิบสามคนมาถามเลย
มาคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรียกพ่อกับแฟนสาวผู้เสียชีวิตมาคุยเลยมาสอบปากคำเพิ่ม
ก็เลยให้ความมั่นใจกับประชาชนนะคะบอกว่าก็ไม่เข้าข้างกันนะถ้าตำรวจผิดจริงเนี่ยก็ว่ากันไป
ก็ดำเนินคดีกันไปแน่นอนก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายไม่เข้าข้างใครแน่

มีประมาณสิบนายสอบทุกนายนะครับ และข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นวันที่ห้าที่หกเป็นอย่างไร ตามที่เราเห็นในสื่อในโซเชียลมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงไหม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ชื่อเดิมก็ชื่อมาวินเห็นสื่อเรียกแต่ชื่อจริง น้องที่เสียชีวิตไป
ทราบมาว่าศพก็เผาไปแล้ว แล้วก็วันนี้จะมีสอบพ่อสอบแม่ สอบพ่อกับสอบภรรยาที่กล่าวถึง
นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร คงจะต้องปรากฏในสำนวนการสืบสวนจริงรวมทั้ง
พยานวัตถุพยานเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
ต้องมาดูครับว่ามีคดีเกิดการจับกุมเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร
เพราะเท่าที่ทราบเหมือนที่เราเห็นกันสื่ออาจจะทราบบ้างแล้ว
มีการ ผลชันสูตรพลิกศพหรืออะไรต่างเนี่ย
เขาไปเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

ทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้ครับ คุณผู้ชมคะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยค่ะประวัติก็ไม่ธรรมดานะคะพันตำรวจเอกธิติสรรอุทธนพล ปัจจุบันเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสภ.
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองพิศนุโลก
กับโจ้บอกว่าเรื่องนี้เหมือนกับถูกเรื่อยขา ใช่เขาตอบแบบนี้ตอบไลน์สั้นๆกับนักข่าวอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ กันยา
ตุลานี่ฤดูแต่งตั้งโยกย้ายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าอ่า
ไม่นับเรื่องของประวัติทางหน้าที่การงานในทางราชการนะครับ
สำหรับภูมิกับโจ้ พันตำรวจเอกทิติสันเนี่ย
แต่ถ้าจะเอาในแง่ของแวดวงไฮโซหรือว่าในวงการบันเทิง
ก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้อยู่เหมือนกันนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เคยได้ฉายาว่าโจ้เฟอรารี่นะฮะปัจจุบันนี้เนี่ย
อายุสามสิบเก้าปีนะครับฉายานี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือได้มาเพราะว่ามีรถสปอร์ตหลายคันนะครับ
มีแลมโบกินี่มีซุปเปอร์คาร์รุ่นพิเศษผลิตเพียงหนึ่งร้อยคัน
มูลค่าสี่สิบหกล้านบาทว่ากันว่าภูมิกับโจ้
เป็นคนที่ครอบครองรถหรูคันนี้เป็นคนแรกของเมืองไทยด้วยนะครับ
แล้วมาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะฮะเมื่อปีห้าเจ็ด
อันนี้ในอดีตนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ภูมิกับโจ้เคยตกเป็นข่าวฮือฮาทั้งประเทศตอนนั้นนะครับ
จัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอดาราสาวชื่อดัง
คุณเมพิชชนาธิ์แต่งงานสิบแปดมกราคมนะครับ
เพื่อนฝูงนี่อุ้ยคนสนิทนี่เข้ามาดีใจกันเยอะแยะ
แสดงความยินดีกันเยอะแยะเลยนะครับคุณอ้ำพัชราภา
คุณวุ้นเส้นคุณกะแตคุณหนิงปณิตา
ร่วมยินดีกันครับข้างในช่วงเวลานั้น
ตื่นเต้นมากก็ตัวสั่นแล้ว เขาคิดว่าจะขอเขานานแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จังหวะตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีแล้วครับ
ก็เลยเลื่อนมาเรื่อยๆแล้วก็เพื่อนเมย์ไม่พร้อมบ้างเพื่อนผมไม่พร้อมบ้าง
สิบแปดมกราคมนะครับปีห้าเจ็ดนะตอนนั้นคิดว่าจะมีข่าวดี
คือถัดมาไม่กี่วันเนี่ยหลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยฮะที่ท่านดูในภาพเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีภาพภูมิกับโจ้ในพิธีแต่งงานนะครับ
กับไฮโซเจ้าของธุรกิจเต้นรถหรูเฟอร์รารี่ ก็คือคุณแจนนิสารัตน์นะฮะ
แล้วก็มีภาพอุ้มลูกชายหลุดออกมาด้วย นะนี่ครับตอนหลังก็ทราบว่า ค่ะ
เป็นอดีตภรรยากับลูกชายวัยสี่ขวบในตอนนั้น
ซึ่งมันก็เลยเป็นดราม่ารักร้อนซ่อนแอบสนั่นโลกโซเชียลนะ
ภูมิกับโจ้ตอนนั้นต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็บอกว่า
ใช่ผมเคยแต่งงานมาแล้วจริงแต่ไม่ได้จดทะเบียนกัน
และเลิกกับภรรยามาแล้วสองปี ที่ตัดสินใจขอเมย์แต่งงานเนี่ย
ตอนนั้นเพิ่งคบกันแค่สามเดือนเพราะมั่นใจว่า เมพิชชนาธ ดารา ชื่อดังในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาภูมิกับโจ้บอกนะครับ
หลังจากเคลียร์ดราม่าตรงนั้นจบนะครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้า
ภูมิกับโจ้ก็ขอแต่งงานกับสาวเมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
กลางงานวันเกิดนะเท่ากับเป็นการขอรอบที่สอง
แต่ตอนนั้นคุณเมย์ไม่ตอบตกลงนะครับแล้วก็มีข่าวลือสารพัด
อย่างเช่นคุณแม่ของภูมิกับโจ้ไม่ปลื้มบ้างทะเลาะกันบ้างท้ายที่สุดภูมิกับโจ้กับ คุณเมพิชชนาธก็ตัดสินใจเลิกกันเมื่อมิถุนายนปีห้าเจ็ดนะฮะก็จบเส้นทางรักเกือบหนึ่งปีนะในช่วงเวลานั้น
ภูมิกับโจ้ก็มีข่าวดูใจกับดาราแล้วก็นางแบบสาวๆสวยๆในวงการบันเทิงอยู่บ้างนะครับทุกผู้ชมครับ ก็มีทั้งเป็นข่าวไม่เป็นข่าวก็ว่ากันไป
แต่กระทั่งเมื่อปีหกสามกันยายนเนี่ย ปรากฏภาพภูมิกับโจ้ นี่ครับสนิทสนมกับ ผู้ประกาศข่าวบันเทิงสาวสวย คุณใบเตยพรพจี
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยของน้องใบเตยเนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนะ
ในปัจจุบันนะครับ ก็มีแพลนจะแต่งงานกันด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกับภูมิกับโจ้ณขณะนี้
คุณใบเตยบอกว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของภูมิกับโจ้นั่นแหละ
ตัวเธอเองเธอก็ไม่ทราบรายละเอียดมากนักไม่ขอให้ข้อมูลเรื่องนี้ก็แล้วกัน
แต่เท่ากับว่าตอนนี้ภูมิกับโจ้จากสพเมืองนครสวรรค์ใช่ไหม
ก็ถูกสั่งย้ายเข้ามาก่อนใช่ค่ะที่ตำรวจภูทรภาคหกนะ
ซึ่งตรงนั้นก็คือคุณพ่อของแฟนสาวคุณใบเตยเนี่ย
เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกอยู่
แต่ท่านก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย

ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวขอไปคุยกับทนายเดชาดูหน่อยดีไหม
ไปดูซิว่าเอ๊ะตำรวจชั้นผู้น้อยที่ร้องเรียนมาที่ส่งข้อความมาเนี่ย
เขาร้องเรียนมาว่ายังไงบ้างส่งข้อความมาเป็นยังไงบ้าง

ทนายเดชาถึงขั้นเปิดข้อความให้ดูเลยนะ
คือข้อความที่ส่งมาเนี่ยมันเริ่มต้นจาก
โปรดให้ความเป็นธรรมกับน้องเขาด้วยนะครับ
ซึ่งก็หมายถึงผู้เสียชีวิตนะคะครับ
และขอความเป็นธรรมให้กับพวกผมด้วยครับ
เพราะเขามักอ้างว่าเป็นสายตรงตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เขาในที่นี้ก็หมายถึงผู้กำกับนี่นะคะ
แล้วต้องบอกเลยว่าเนี่ยข้อความที่ตำรวจชั้นผู้น้อยส่งให้ทนายเดชา

เรื่องมันมีอยู่ว่า ห้า สิงหาคม
ผมกับชุดยาเสพติดออกมาปฏิบัติหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางมาสองคน
ผู้ชายกับผู้หญิงได้ทำการจับแยกสอบปากคำ
สักพักหัวหน้าชุดที่คุยกับผู้ต้องหาผู้ชาย
ก็เดินไปบอกผู้กำกับว่านายครับมันยอมจบที่หนึ่งล้าน
แล้วผู้กำกับก็ตะโกนว่าล้านเดียวจะไปพออะไร
เรียกมันสองล้านสิวะ โอ๊ยไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวกูเอง ประมาณนี้ค่ะ
ผู้กำกับเอาถุงดังคลุมหัวเพื่อต้องการทรมาน
ต้องการเงินเพิ่มอีกหนึ่งล้าน แต่แล้วผู้ต้องหาก็ขาดอากาศหายใจ
ผู้กำกับสั่งให้พวกผมไปลบกล้องวงจรปิด
ให้เอาศพไปโรงพยาบาลบอกกับหมอว่าเสพยาเกินขนาด
สั่งให้หัวหน้าชุดยาเสพติดไปคุยกับแฟนผู้ต้องหาว่าแฟนนุ่มช็อกตายเพราะยาเสพติด
แล้วมีการตกลงกันเพื่อแลกกับอิสรภาพ
ผู้กำกับเรียกพ่อของผู้ต้องหาแล้วเอาเงินอุดปาก
โดยพูดกับพวกผมว่ากลัวอะไรเงินซื้อได้ทุกอย่าง
อันนี้คือทนายเดชาให้ดูข้อความแบบนี้จริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าเปิดเผยได้
อยากเปิดเผยอยากให้เห็นว่าได้รับข้อมูลมาแบบนี้จริง
ทนายเดชาบอกว่าคือเรื่องนี้
มั่นใจว่าหลักฐานที่มีอยู่เพียงพอที่จะฟ้องร้องเอาผิดได้
ตอนนี้มีความคืบหน้าไปมาก
ทางเจรตำรวจได้ข้อมูลหลักฐานเกือบทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้รอการกู้ไฟล์จากกล้องวงจรปิดของโรงพักค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเขาว่าเอ๊ะโรงพักไม่มีกล้องวงจรปิดหรือ

ว่าตอนนี้รอการกู้ไฟล์จากกล้องวงจรปิดในโรงพักอยู่
มีความชัดเจนในส่วนของชุดจับกลุ่มด้วยนะคะ
ที่เขาบอกได้ว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ส่วนหลักฐานการร้องเรียนเข้ามาขอเก็บไว้
เพราะว่าต้องปกป้องตัวคนที่ร้องเรียนค่ะ
เชื่อว่าถ้าเรื่องนี้มีมูลความจริง
เชื่อมโยงไปถึงพันธุ์ตำรวจเอกคนดังกล่าว
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่นิ่งนอนใจแน่นอน
เพราะเรื่องแบบนี้เสื่อมเสียมาก

หรือทรมานเขาจนเขาตายอะค่ะ
ถ้าทำผิดจริงผมว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงไม่เอาไว้

และอย่างคนที่เขาร้องร้องมาเนี่ยมันเป็นตำรวจไง

ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
แต่ดูเหมือนว่าพ่อของมาวินผู้ตายเขาจะบอกอีกมุมหนึ่งใช่ไหม

แต่ท่านผู้ชมครับแต่แม่ของมาวินผู้ตายเนี่ยเขาติดใจนะ

ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขา เลิกรากันไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้เชิญแม่
แล้วก็แฟนสาวของมาวินที่เสียชีวิต
มาสอบถามข้อมูลที่สำนักงานเทศบาลนะฮะ

เพราะว่าคุณแม่เขายังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
คือแม่บอกว่าเลิกกับสามีเนี่ยไปแล้ว

ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแยกมาสอบตรงนี้ดีกว่า
จากรายงานข่าวเนี่ยแจ้งว่าตำรวจได้ตรวจสอบเส้นทาง
ทางการเงินของผู้ตายกับแฟนสาวนะครับ
เบื้องต้นไม่พบว่ามีเงินหลักล้านเข้าออกบัญชี
ที่จะสามารถเอาไปจ่ายให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาได้
หากมีการเรียกค่าไถ่กันจริงเนี่ย
ตามที่บอกว่ามีการเรียกล้านหนึ่งแล้วโอนเอิญอะไรพวกนี้เนี่ย

ไม่พบเส้นทางการเข้าออกเงินหลักล้านในบัญชี
ทั้งของนายมาวินผู้ตายแล้วก็แฟนสาว
หลังสอบปากคำที่สำนักงานเทศบาลตาคลีเสร็จนะครับ
คือใช้เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปถึงสิบเจ็ดนาฬิกากว่ารวมแล้วห้าชั่วโมงกว่า
พลตำรวจรีภูริวัฒน์ภูลสวัสดิ์
ภูมิครับการกองตรวจราชการหกสำนักงานเจรตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนสพตาคลีด้วยได้
ให้ข้อมูลสั้นบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้
เพราะถือว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขณะที่แม่กับแฟนสาวของผู้ตาย ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ออกจากทางสำนักงานเทศบาลตาคลีที่ใช้เป็นสถานที่

เราไปบ้านพ่อของผู้ตายอีกครั้งนะครับ

แต่วันนี้ก็ไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลแล้ว
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามจะไปคุยกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง
ได้ไปเจอกับอาเขยของนายมาวินนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่า พ่อของ ผู้ตายเนี่ย
เขาโทรมาแจ้งภรรยาของเขา ว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว
ซึ่งตอนนั้นภรรยาของเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ก่อนจะเดินทางไปร่วมงานศพตามปกติ
จนกระทั่งมารู้ข่าวหลังจากมีประเด็นนั่นแหละนะ
ว่าเอ้า ตกลงแล้วเนี่ยเขาเสียชีวิตจากการถูกทำร้าย
ซึ่งส่วนตัวรู้สึกตกใจแล้วก็อยากรู้ข้อเท็จจริงเหมือนกันว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแน่ที่ผ่านมายืนยันว่า
หลานนี่เป็นเด็กดีนะนานจะมาที่บ้านนี้สักครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องโรคประจำตัวตัวพ่อของผู้ตายไม่เคยเล่าให้ฟัง
แต่เท่าที่ทราบว่าเขาทำอาชีพอะไรเนี่ยก็คือ
ขายของออนไลน์กับแฟนสาวแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าขายอะไร
ลูกชายเขาเสียก็ไปร่วมงานศพเขาด้วย อ๋อแล้วทางครอบครัว พอจะทราบ ไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดอะไรเลยเขาอะพ่อเขา

อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเรากำลังประมวลวิเคราะห์อยู่นะครับ

พ่อเขาบอกว่าหัวใจวายแล้วก็ไปร่วมงานศพแค่นั้นเอง

เพราะเราไม่เคยสนิทชิดเชื้อ
งการกันเองเขามาไหว้ปู่กันนั่นแหละ ก็มีกระแสข่าวว่าทางคุณพ่อไม่ได้ติดใจการเสีย
ขณะที่ทางตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
บอกว่าตอนนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยกำลังสืบสวนหาพยานหลักฐานต่างๆนะครับ
อย่างเช่นสอบปากคำผู้ร้องเรียน แล้วก็ชุดปราบรามยาเสพติดของสพเมืองนครสวรรค์
สอบปากคำบรรดายาดของผู้ตาย ตรวจสอบรายงานผลชนะสูตรด้วย
เพื่อจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาพิสูจน์ว่าที่ถูกกล่าวหากันมาเนี่ยมีมูลความจริงหรือไม่
อย่างไร ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วพบว่าพันธมตเอกทิติสันหรือว่าภูมิกับโจ้มีความผิดจริง
ต้องถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาถ้าไม่มีความผิดก็ต้องไปเอาผิดต่อกับ
ผู้ร้องเรียนนะฮะเรื่องนี้ ให้คณะทำงานเนี่ยไปสอบสวนให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
แล้วก็รายงานกลับมานะครับ พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าต้องตรวจสอบให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมด ตอนนี้เนี่ย กำลังทำทุกอย่างอยู่นะครับ
ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปตามระเบียบหรือไม่เพราะว่าเรื่องการจับกลุ่มในครั้งนี้
มันมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นก็ต้องไปดูผลการชนะสูตรพลิกศพด้วยเดี๋ยวก็ต้องเรียกสอบถามพยานทั้งหมด
เพื่อหาความจริงยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแม้ว่าฝั่งพ่อของผู้ตายจะบอกว่าไม่ติดใจ
แต่มันก็เป็นคนละส่วนกันเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่ามีผู้ร้องเรียนนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบพบให้พบว่ามีการทำผิดจริงหรือไม่
คุณผู้ชมคะคนสำคัญที่น่าจะให้ข้อมูลได้ค่อนข้างดี
ก็คือแฟนสาวของผู้เสียชีวิตที่ถูกจับไปด้วยกัน

ออกมาค่ะครับทีมข่าวของเราไปถึงบ้านเลยนะคะ
บ้านของนางสาวกระหนกวันแฟนของผู้ตายเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับ
แล้วก็เขาปล่อยตัวมา แต่ว่าทีมข่าวของเราก็เจอแค่คุณตานะคะ
คุณตาทองดีอายุหกสิบแปดคุณตาก็ป่วยเดินเหินไม่สะดวก
คุณตานี่น่าเศร้าตลอดเลยค่ะแล้วก็เจอคุณยายค่ะ
คุณยายก็สะอื้นน้ำตาคลอพูดไม่ออกอะถึงขั้นพูดกับนักข่าวแบบพูดไม่ออกเลยนะคะ
เพราะว่ารักหลานมากไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับหลานนะคะ
คือคุณตาเนี่ยบอกว่าหลานสาวก็แต่งงานกับคนที่เขาเสียชีวิตไปอะ
ทั้งคู่เขาก็เป็นเด็กดีนะอยู่ง่ายกินง่ายไม่มีนิสัยเกเร
เรื่องของยาเสพติดเนี่ยบอกตรงว่าไม่รู้จริงเพราะว่าเวลาที่หลานสาวมากับสามีก็ท่าทีปกติ
ไม่เคยอวดร่ำอวดรวยอะไรอาสาพาไปหาหมอทุกครั้ง
ก่อนที่จะตายอะเขายังมาตัดผมให้ตาอยู่เลย อืม
ตัดผมไว้ตรงเนี้ยหนูพ่อใหญ่ผมยาวจังหาช่างตัดไม่ได้
โควิดไงเขาก็มาตัดให้ คนที่ตัดคือคน อ๋อ คนที่ตายอะ
โอ้ใจจะขาดเลย เสียใจมาก เขายังเขายังบอกว่าโหพ่อใหญ่
แต่ผมมาตัดผมให้ก็โอ้โหสงสารนะ ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้ใช่ไหม
อืมนี่นะคะเบื้องต้นผู้กำกับโจ้เขาปฏิเสธนะคะบอกว่าที่เป็นข่าวมาเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องจริงพ่อของผู้ตายก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง
แต่ทนายเดชาบอกว่าเขามีหลักฐานแล้วก็ข้อมูลชัดที่น่าจะเอาผิดได้
ก็ทาง ผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้คณะกรรมการไปตรวจสอบสอบสวนให้เสร็จภายในสิบห้าวัน